นี่กระเด็นกระดอนกันไปสามคนเลยนะครับ
เพราะว่ารถของพนักงานปรายศนีย์อยู่ออกจากไหลทาง

ก็เลยปะทะมาชนกันแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะทั้งสามคนกระเด็นกระดอนเลย

พี่ดูบ้างไหมฮินี่นะฮะดูสิฮะ

รถเข้ามาทางตรงและอีกอย่างเห็นรถตู้จอดไหมฮะ
คือรถตู้เขาจอดแล้วมันบังสายตาอยู่ระดับหนึ่ง
มองไม่เห็นนะ ใช่ฮะแต่พี่ก็ต้องช้าหน่อย
ต้องดูจังหวะหน่อยแล้วพี่จะสวนไปทางนู้น

รถจักรยานยนต์คันสีแดงของพนักงานปรายศนีย์
ที่ขับพุ่งออกจากข้างทาง
แล้วก็จังหวะนั้นรถจักรยานยนต์สีขาวของชาวบ้าน
ซึ่งมาทางตรงเขาก็เบรกไม่อยู่กันเหมือนกันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายชากอภายนอก

เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ทำให้มีคนเจ็บสามรายนะครับ
ซึ่งกู้ชีพกู้ภัยเข้าช่วยปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่ารถจักรยานยนต์คันสีแดงเนี่ย

ส่วนรถจักรยานยนต์คันสีขาวมีผู้ชายขี่มา

ซึ่งตำรวจจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำทั้งสองฝ่าย
ก่อนดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดต่อไปนะครับ
ในโลกโซเชียลเห็นเขาก็บอกรถปรายศนีย์ผิดเลย

พุ่งออกมาไม่ได้ดูเลยก็เลยเจ็บกันสามคน